คุณผู้ชมค่ะจากพี่ปลอยไฟล์นะคะมาที่พี่สมจิตจงจอหอกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยไม่ได้มาปล่อยทีเด็ดนะชกมวยนะแต่ว่าปล่อยทีเด็ดมูเตลู
เออนะคะมูจนได้ดีทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวไปดูกันหน่อยนิดนึงไปอัปเดตกันนิดนึงก็ละกัน
ไปไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงไปไหว้ไปไหว้มาเอ้าภรรยาหายเสย นะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงจริงคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเราเจอตัวพี่สมจิตนะคะ
ก็ได้เผยความลับกับเราอีกครั้งว่าที่ทุกวันนี้ปังได้มีละครสามสี่เรื่องติดกัน
ทั้งที่ช่วงโควิดศิลปะคนอื่นนะโอ้โหบอกเลยว่าศิลปินคนอื่นเขางานหายหมดเลย
เพราะว่าพี่สมจิตคือสายมูที่แท้จริงค่ะทั้งไปไหว้บนบานสารกล่าวตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ยังได้ไปขอพรอาจารย์ที่เคารพรักด้วยค่ะส่วนแม่พึ่งนั้นไม่ได้ขออะไรนะคะ
นอกจากขอให้ภรรยานั้นหายป่วยนะคะโอ้เขารักภรรยามากเลยเนาะอืม อืม
แล้วด้วยความที่เดินสายมูเตลูบ่อยมากค่ะล่าสุดเนี่ยพี่สมจิตเนี่ยเลยส้มหล่นแล้วกัน
ได้เล่นละครแนวปฏิหารชื่อเรื่องว่าอะไรนะพี่แจ๊ค
อภิหาอภินิหารข้าวเหนียวทองห่ำ แบบนี้เลย โอ้โห
แค่ชื่อก็ดูอลังการ เรื่องอะก็คือกินข้าวเหนียวแล้วมีพลัง
เออนะคะคือพี่สมจิตเนี่ยเขาเล่นเป็นพ่อพระเอกที่มีอิทธิฤทธิ์นะ
ท่องคาถาเสกฟ้าเสกฝนปล่อยพลังได้อะไรอย่างนี้

ในเรื่องผมเนี่ยต่อยมวยบ่ค่อยเป็น มีแต่ศาสตราวุธโดยการแผงฤทธิ์มีพลังจากพลังงานระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห ยิ่งใหญ่สุดยอด

ครับต้องรอดูนะครับต้องถาเบิ้งครับ
พี่สมจิตละครตอนนี้ยาวเลยไหมคะกี่เรื่อง?

ความเชื่อทางใจเนอะเป็นความเชื่อที่พึ่งทางใจของของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นะคะก็อย่างที่บอกไปเป็นความเชื่อทางใจนะคะ
แล้วก็พี่สมจิตแกไหว้แล้วก็ปังจริงด้วย
เออนะดิฉันว่าที่หายมาได้เพราะว่าอะไร
คือหนึ่งได้กำลังใจจากคุณสามีจากคนในครอบครัวนะคะ
ยิ่งโรคแบบว่าเขาเรียกอะไรนะโรคป่วยเจ็บไข้เนี่ย

ก็ต้องขอบคุณทีมแพทย์ที่ดูแลด้วย